สวัสดีค่ะเรื่องรอบขอบสนามนะคะพบกับพิชชี่วรันทรสมกิตรุ่งโรจน์ค่ะ
เริ่มกันที่ผลงานของโปรเมเอเรียจุฑานุกาลนะคะก็พลาดคว้าแชมป์เมเจอร์รายการแรกในชีวิตอย่างน่าเสียดายสุดๆค่ะ
หลังจากทำได้ดีที่สุดด้วยการจบอันดับที่สามค่ะ
ที่รัฐวอชิงตันทางตะวันตกเฉียงเหนือของสหรัฐอเมริกาค่ะ
รอบสุดท้ายนะคะโปรเมเอเรียจุฑานุกาลมือสิบของโลกซึ่งมีลุ้นคว้าแชมป์เมเจอร์แรกในชีวิต
หลังจากคว้าแชมป์มา สาม รายการติดต่อกัน เก็บได้ ห้า อันเดอร์ จากการทำ ห้า เบอร์ดี้ไม่เสียโบกี้
ทำให้สกอร์รวม สี่ วันมี ห้า อันเดอร์พาร์ค่ะ จบอันดับที่ สาม นะคะ
โดยมีคะแนนตามหลังลิเดียโคโปรมือหนึ่งของโลกจากนิวซีแลนด์
แล้วก็บรูซเฮนเดอร์สันจากแคนาดาซึ่งต้องดวลเพลย์ออฟตัดสินแชมป์กันเพียงแค่สโตรกเดียวเท่านั้นค่ะ
โดยหลังจากการแข่งขันนะคะโปรเมซึ่งได้รับเงินรางวัลปลอบใจประมาณ แปด ล้านบาท
ก็ยืนยันค่ะว่าไม่เสียใจที่พลาดโอกาสคว้าแชมป์ไปแบบบุดหวิด
ก็จริงๆวันนี้ก็ถือว่าตีดีนะคะ ก็มีอะไรหลายๆอย่างดีเลย
วันนี้ก็มีห้าเบอร์ดี้แล้วก็ไม่มีโบกี้เลยค่ะก็
ก็ดีใจค่ะจริงๆอย่างที่บอกว่าวันนี้พอตีแล้วก็ดีใจ
ก็ไม่ได้คิดว่าจะแชมป์หรือว่าจะไม่แชมป์อะไรอย่างเงี้ย

ก็ใช่ค่ะจริงช่วงนี้ก็รู้สึกแบบมีความสุข
ทุกครั้งที่ออกไปเล่นก็ enjoy แล้วก็มีความสุขกับทุกๆวัน

ก็สักครั้งในชีวิตก็อยากชนะเมเจอร์นะ
ก็จะทำให้ดีที่สุด แล้วก็จะพยายามหาแชมป์เมเจอร์ให้ได้ค่ะ